ถามทั้งสองท่านแล้วก็ถามคุณผู้ชมด้วยชวนคุยกันหน่อยค่ะ
ขับรถใหญ่เนี่ยเวลาเราขับไปเนี่ยเคยเห็นไหมคะน้ำขังอะอ่า
เวลาต้องฝาน้ำขังเราชะลอไหมคะ ต้องชะลอสิไม่งั้นข้างเดือดร้อน
อันนี้ไงข้างเดือดร้อนจริงค่ะคุณผู้ชมสองแม่ลูกนะคะ
แม่เนี่ยขับรถซาเล้งจะไปส่งลูกปรากฏว่ารถกระบะค่ะ
พอเห็นน้ำขังนี่ฉันไม่แน่ใจว่าเขาไม่ทันระมัดระวังหรือ
โครนกระเซ็นนะคะมีคลิปให้ดูไปดูกันค่ะ
แม่โอ้โหไม่บงไม่เบรกเลยนะ อันนี้ว่าจะไม่เห็นก็ไม่ได้นะปุ้ยนะ
ฝนมัน ตกตกอยู่นะ นั่นสิโอ้โห แล้วดู สิ เออ น้ำมันก็ แดงๆ อะเนอะ
คือน้ำโครนอะใช่ไหมคะ เออแล้วฝนก็ตกอยู่อะ ต้องเห็นสิ
ยิ่งแบบฝนตกแบบนี้เราก็รู้แล้วแหละว่ามันส่งสัญญาณมาว่าเดี๋ยวจะมีน้ำท่วมขังข้างหน้า
ครับ ยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังนอกจากจะส่งผลดีต่อตัวท่านเองแล้ว
เพราะว่าจะช่วยลดอุบัติเหตุยังส่งผลดีต่อเพื่อนร่วมทางด้วย
โดยเฉพาะดูสิคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์เขาไม่ได้มีเกราะกำบังอะไรนะคะ
เนี่ยกลายเป็นว่าหลายคนเห็นใจสองแม่ลูกนะคะคือน้องจะไปโรงเรียนอะ
ดูสิคะ เลอะค่ะ แล้วน้องเนี่ยนะ ไม่เลอะหมดนะลูกเอ้ย
หันมาถามแม่ว่าแม่เป็นอะไรหรือเปล่า นะคะ นั่น ชวนชวนขนลุกขึ้นไปอีกนะฮะ
สงสารเลย ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้เกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะคะ
ฝนก็ตกปล่อยปล่อยแบบนี้ค่ะคนโพสต์เนี่ยเขาขับรถตามหลัง
รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างรถซาเล้งของคุณแม่รายหนึ่งที่กำลังพาลูกเนี่ยนะคะ
นั่งกางร่มในตัวพ่วงเพื่อไปส่งโรงเรียนแต่เมื่อมาถึงจุดที่มีน้ำท่วมขัง
เกิดรถกระบะเขาใช้คำนี้นะคะมักง่ายไม่สนใจเพื่อนร่วมทาง
ขับสวนมาด้วยความเร็วทำให้น้ำโครนเนี่ยกระเซ็นสาดใส่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
แบบเต็ม หลังเกิดเหตุค่ะคนโพสต์เนี่ยเขาได้มีการเปิดไฟฉุกเฉิน ครับ
แล้วก็เปิดกระจกเพื่อจะถามถ่ายว่าเป็นไงบ้าง
แต่ก็ได้ยินเสียงเด็กเนี่ยตะโกนถามแม่แม่เป็นไรไหมนะฮะ
ก่อนที่แม่เนี่ยจะเช็ดหน้าที่เปียกน้ำโครนอะ เคราะห์ดีนะคะที่เด็กๆในรถพ่วงเนี่ย
น้ำโครนแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะคลิปนี้ถูกโพสต์ในกลุ่มสุราษฎร์ธานี
เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์แก่คนที่ใช้รถใช้ถนนให้เพิ่มความระมัดระวังในช่วงวันเวลาที่
ฝนตกน้ำท่วมขังนะฮะสนใจเพื่อนร่วมทางกันบ้างนะคะ
แล้วจะบอกว่าถ้าท่านไม่สนใจเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านจะแค่แบบโดนต่อว่านะ
มีความผิดตามกฎหมายด้วยนะคะ เป็นยังไงเป็นยังไง
เป็นความผิดตามกฎหมายพรบจราจรทางบกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
มาตรา สี่สิบสาม ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนหรือความปลอดภัยของผู้อื่น ครับ
มีโทษจำคุกสามเดือนหรือปรับ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ คลิปนี้เห็นทะเบียนรถคันนั้นชัดเจนนะ
ผมว่ากรมขนส่งน่าจะติดตามแล้วก็เอาผิดได้นะ ค่ะ คือข่าวนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เป็นข่าวธรรมดาธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเลย นะฮะคือมันมีหลายแง่มุม ใช่ ค่ะ
รถกระบะคันนั้นเองผมเตือนเลยนะครับท่านขับฝ่าน้ำแบบนี้นะ
ถ้าท่านไปข้างหน้านะประสิทธิภาพของการหยุดรถของท่านเนี่ย